ชาวบ้านเขาถามเขาชี้ถามเลย
สระบุรีครับชาวบ้านไปเจอเด็กเดินหลงอยู่บนเขา
แต่บนเขานั้นไม่ใช่พื้นที่ธรรมดาเป็นป่าช้า

ไปถามเอาลูกลูกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เด็กบอกว่าไงรู้ไหมเนี่ย พ่อแม่เอามาทิ้ง
พอไปถามพ่อแม่บอกจะดัดนิสัยลูกที่ดื้อครับ
คุณผู้ชมลองดูฮะ หนูยังเอามาไม่หมด คือหนูแต่นิสัยเขา ไม่ใช่

แล้วก็เอาเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ามาให้เด็กด้วย

รุมกันต่อว่าใหญ่เลยชาวบ้าน
บอกดีนะดีนะมีคนเข้าไปเจอเด็ก
อยู่บนเขาสุสานสุขาวดีครับเป็นป่าช้าด้วย
เป็นป่าช้าคือเอาเด็กสามขวบมาปล่อย

ถ้าเกิดว่าจะดัดนิสัยผู้ใหญ่อย่างคุณเนี่ยต้องไปปล่อยที่ไหนคะ
อาจจะถูกใจใครหลายคน
อยู่ที่หนองแคร์สระบุรีครับช่วงหนึ่งทุ่มของวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็เลยคนที่เจอเนี่ยพาเด็กไปส่งให้พ่อให้แม่
ก็ไปเจอพ่อเลี้ยงนะแต่แม่เป็นแม่แท้
อ้างว่าจะดัดนิสัยลูกเพราะดื้อพูดอะไรไม่ฟัง
ส่วนคนที่ไปพบเด็กคือนายสมบูรณ์มาโสครับ

คนดูแลสุสานสุขาวดีเห็นป้ายไหมล่ะ
เห็นป้ายหลุมศพไหมล่ะ โอ้ยผู้ใหญ่เดินยังกลัวเลยฮะ
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งพี่เขานั่งดูทีวีอยู่กับเมียที่บ้าน
ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ก็เลยเดินออกมาดู
เจอเด็กชายสักสามขวบได้ฮะนี่พี่เขาพาไปชี้

ตัวเนี่ยเปื้อนโครนนะมีถุงพลาสติกใส่เสื้อผ้าอยู่ด้วย
เด็กชายบอกว่าจะไปหาพ่อ
พ่อจากปากของเด็กคนนี้หมายถึงพ่อแท้

อืมตรงไหนครับพี่ ในสุสาน

เปื้อนหมดนะครับ ครับเดินตามโคลนมาตามทางมีแต่โคลนนะครับ เปื้อนหมดเลย
วเนี้ย อืมแล้วบอกมาจากไหนอะไรไงไหมบอกไหม
เขาก็ไม่ได้บอกครับว่าหลงป่าอย่างเดียว อ๋อหลงป่าอย่างเดียวเลย
ครับบอกหลงป่ามา หนูจะไปไหนจะไปหาพ่อเขาบอกอย่างนี้
พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่บ้านเสื้อเสื้อผ้าเด็กเขาเอามาด้วย เป็นถุงใส่ถุงมา
ทำไงต่อ ก็ถามเด็กน้อยว่าจะไปไหนจะไปบ้าน
ผมว่าหลงแน่แล้วผมก็เลยพาไปหาผู้ใหญ่
นี่ฮะหลังเกิดเรื่องนะพ่อแท้ของเด็กรีบมาหาลูกเลย
แล้วบอกว่ารับไม่ได้นะผมรับไม่ได้กับสิ่งที่อดีตเมียเนี่ยทำกับลูก
หลังจากนี้บอกว่าจะพาลูกไปอยู่ด้วยแต่เจ้าหน้าที่บอกยังก่อนคุณ
เพราะว่าคุณไม่คือสิทธิการเลี้ยงดูเนี่ยอยู่กับแม่ ใช่ค่ะ
นี่อยู่กับแม่แล้วพนักงานสอบสวนทำยังไง
พนักงานสอบสวนสพนแคร์นะครับกับทีมสหวิชาชีพ
ก็ไปสอบปากคำนางสาวสิรินทราอายุยี่สิบห้าปีเป็นแม่ของเด็กนะ
แล้วก็นายนัทวัฒน์อายุยี่สิบเก้าปีคนนี้เป็นพ่อเลี้ยงนานกว่าสองชั่วโมง
โดยแม่ของเด็กยอมรับว่าให้พ่อเลี้ยงเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
เอาลูกชายไปปล่อยบนเขาสุสานสุขาวดีจริง แล้วเอาให้เอาเสื้อผ้าไปด้วย
แต่อ้างว่าหลังจากปล่อยเด็กไปห้านาทีนะพ่อเลี้ยงก็ขี่รถ
กลับไปแต่ไม่เจอลูกแล้วก็เลยกลับเออ ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหาพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กนะครับ
แต่เบื้องต้นอาจจะเข้าข่ายทอดทิ้งเด็กและกระทำผิดพรบคุ้มครองเด็กฮะ
ถ้าฟังดูตามท้องเรื่องนี่แม่แม่ก็ไม่น่าทำแบบนี้นะ
เป็นแม่แท้ แม่แท้เป็นคนสั่งให้พ่อเลี้ยงบอกลูกดื้อนักใช่ไหม
คุณคุณเอาขี่รถไปปล่อยลูก จะดัดนิสัยจะดัดนิสัย
คือแค่พ่อกับแม่เนี่ยไอ้แม่แม่จริงกับพ่อพ่อเลี้ยงนะไปยืนอยู่กลางป่า
งูจะกัดเมื่อไหร่ยุงจะกัดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่นี่คือเด็กตัวกระเปียกเล็ก
แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้น นะอย่างกรณีของน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนป่าบนเขา
ชยกรรมนะฮะ จะเสียจะเสียใจหรือเปล่าคิดกันใหม่นะจ๊ะ